ส่วนวันนี้นะครับเราจะเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของรักสามเศร้านะฮะที่สุดแล้วก็นำมาสู่การฆ่ากันตายอีกแล้ว
ความจริงมันก็เป็นสามเศร้าสำหรับคนที่ทำใจไม่ได้นะ
คือเลิกแล้วก็ไม่ยอมเลิกจบแล้วไม่จบอะอีกคู่นึงเขาก็ไปพบรักกันแล้วก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะนะ
แต่ว่าครั้งนี้นะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับสายวันนี้ที่บริเวณถนนบายพาสเลี่ยงเมืองร้อยเอ็ดมหาสรคามนี่ฮะ
ตรงร่องกลางถนนนะครับ ในท้องที่ของบ้านเหล่าใหญ่ตำบลดงลานอำเภอเมืองนะครับ
มีผู้ถูกปาดคอนะฮะแทงเข้าไปตรงต้นคอใต้ใบหูด้านซ้ายเนี่ย
จนบาดเจ็บสาหัสชื่อว่านายมังกรลิขิตวาดอายุสามสิบเอ็ดนะครับ
อ่าคือแผลเนี่ยลึกแบบตัดเส้นเลือดใหญ่อะเลือดออกไม่หยุดเลยนะฮะ
ทีมกู้ภัยมาช่วยแล้วนะครับพยายามสุดชีวิตเต็มที่แล้ว
ที่สุดแล้วก็ไปเสียชีวิตนะครับในเวลาต่อมา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแบบนี้ครับภรรยาของผู้ตายที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
บอกว่าคนก่อเหตุคือสามีเก่าของเธอนะครับชื่อว่านายอำพรชมพูบุตรนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุภรรยาของผู้ตายก็นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มาด้วยกันนะครับ
ผู้ตายชื่อนายมังกรเนี่ยเป็นสามีใหม่ สามีก็กำลังขี่รถจะไปส่งภรรยา
เพื่อทำงานที่ร้านขายอาหารในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
มาถึงจุดเกิดเหตุ นายมังกรได้ชะลอความเร็วของรถ
เพื่อจะลงไปร่องกลางถนนเพื่อข้ามไปยังถนนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
แล้วก็เห็น นายอำพรสามีเก่าขี่จักรยานยนต์เข้ามาปาดหน้าเลยนะ
แล้วก็จอดขวางไว้ตะโกนด่าทอมีการพูดท้าทายกัน
แล้วก็มีปากเสียงกัน จากนั้น นายอำพร ที่เป็นสามีเก่านะครับ
ไปเปิดเบาะรถจักรยานยนต์ของตัวเองหยิบมีดปลายแหลมขึ้นมา
แล้วก็เดินตรงเข้ามาหานายมังกรซึ่งตอนนั้น ยังนั่งคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่นะฮะ
นายมังกรก็พยายามที่จะหนีนะครับแต่หนีไม่ทัน
ถูกนายอำพร ตวัดมีดปลายแหลมลักษณะทั้งเฉือนเฉือนแทงแทงเข้าไปที่ต้นคอหนึ่งครั้งนะครับ
รถจักรยานยนต์ที่คล่อมอยู่ก็เสียหลักล้มลง แล้วนายอำพรก็ขี่จักรยานยนต์หนีไป
ส่วนนายมังกรก็เนี่ยฮะบาดเจ็บสาหัสอยู่ในจุดเกิดเหตุ
ตัวผู้หญิงเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะคะว่ามีดเป็นมีดแหลมยาวหกนิ้วได้นะคะ
แล้วที่ไปตัดเส้นเลือดใหญ่เพราะว่านายมังกรเนี่ยเอียงหัวไปทางขวาเพื่อหลบ คมมีดเลยไปเฉือนเส้นเลือดใหญ่ที่คอใต้หูข้างซ้ายอะค่ะ อืมครับ
แล้วตอนล้มเนี่ยนะรถจักรยานยนต์ล้มทับเนี่ยนะ ตัวนายอำพรยังไปเตะนายมังกรซ้ำอีกนะ
ขนาดเขาล้มไปแล้วรถจักรยานยนต์ล้มทับไปแล้วอย่างนี้
ครับ คือ แม่ลักษณะแบบนี้เนี่ย ไปหยิบมีดมาเลยนะฮะอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ตั้งตัวไม่ทันเหมือนกันนะครับ
ขณะที่ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะครับทางนางสำเนียง พักดีสมุทรอายุสี่สิบเอ็ด
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าเธอก็เลิกกับนายอำพรสามีเก่ามานานแล้ว
แต่ยังมักถูกตามมาข่มขู่ก่อกวนอยู่บ่อยเจอที่ไหนก็จะเข้ามาต่อว่า
กระทั่งมาพบรักใหม่กับนายมังกรแล้วนะครับ เพราะว่าเขาก็ไปเจอกันในที่ทำงานอีกที่หนึ่งนะครับ
ก็ปรากฏว่านายอำพรก็ยังตามมาไม่เลิกนะครับนายมังกรเนี่ยก็กลัวว่าตัวเองจะไม่ปลอดภัย
กลัวสามีเก่าจะมาตามราวีก็เลยขี่จักรยานยนต์ รับส่งทุกวัน เวลาไปทำงานแล้วเช้าวันนี้ก็เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นจนได้นะครับ
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับปรากฏว่าหลังจากที่ก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานายอำพรผู้ต้องหานะฮะได้ประสานกับทางผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับ
ขอเข้ามอบตัวกับตำรวจนะครับแล้วชุดสอบสวนสืบสวนของสพเมืองร้อยเอ็ดก็ไปรับตัวมาดำเนินคดีนะฮะ
ไปรับที่บ้านญาติในพื้นที่บ้านดอนไผ่อำเภอธวัฒน์บุรีนะครับ พาตัวไปที่เกิดเหตุด้วยเนี่ยนะฮะ
นายอำพรก็สารภาพอ้างว่าแบบนี้นะครับเขาอ้างว่าเขาเลิกกับ นางสำเนียงเนี่ยมาปีกว่าแล้ว
นางสำเนียงก็ไปอยู่กินกับนายมังกรสามีใหม่ก่อนเกิดเหตุเขาขี่จักรยานยนต์สวนกับ ผู้ตายพอดีนะครับ
ซึ่งอดีตภรรยาก็มาด้วยนะฮะแล้วปรากฏว่าผู้ตายเนี่ยตะโกนถามเขา ว่าเมื่อไหร่ จะเอาเงิน ที่ทำโทรศัพท์ของเมียพังเนี่ยมาชดใช้ ค่าทำโทรศัพท์ของเมียพังนะครับ
เขาก็บอกไปว่าเขาใช้เงินค่าทำโทรศัพท์ ไปแล้ว ที่ทำโทรศัพท์พังเนี่ยเขาใช้ไปแล้วจ่ายเงินให้กับฝ่ายหญิงไปแล้วแล้วก็ถามกลับไปว่าอ้าวไม่บอกกันเลยหรือไงทำไมไม่ไปถามกันเอง
ปืนยิง เขาก็เลยต้องไปล้วงมือเข้าไปนะฮะ คือบอกว่าจะชักปืนยิงแล้วล้วงมือเข้าไปในอกเสื้อ

ว่าผู้ตายเนี่ยมีปืนเขาก็ตกใจเขาอ้างว่าเขาตกใจเขาก็เปิดเบาะจักรยานยนต์แล้วก็เอามีดพกปลายแหลมที่เก็บไว้ใต้เบาะรถเนี่ย เอาขึ้นมานะครับแล้วก็
แทงผู้ตายนะ ค่ะบอกว่าเดินปรีเข้าไปหาก่อนแล้วอ้างว่าผู้ตายอะชกเขาก่อนค่ะเขาก็เลยเอามีดแทงตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะแทงแต่เขาโดนชกเขาบอกแบบเนี้ย อ่าแล้วจังหวะที่แทงเข้าไปเนี่ยจังหวะมีการเอียงคอหลบ ใช่ไหม่ มันก็เลยเข้าตรงนั้นพอดีนะครับอ่าซึ่งตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนแล้วนะครับตอนนี้ก็แจ้งข้อหาก็คืออ่าฆ่า ใช
ผู้อื่นนะครับทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นนั้นถึงแก่ความตายแล้วก็เรื่องราวของการพกอาวุธด้วยนะครับ อืม อ่า ครับ อืมอืมก็เหมือนกับคนก่อเหตุจะอ้างว่าไม่ใช่เรื่องของความหึงหวงเป็นเรื่องที่บังเอิญมาเจอกันแล้วก็ พูดจาท้าทายกันก็เลยโมโหบันดาลโทสะก่อเหตุ อืม ครับ อืม ครับ